เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนเมื่อวานนี้ค่ะนะฮะ
ต้องบอกว่าแม่สตินี่สำคัญนะครับยิ่งมีเหล้ามีเบียร์เข้าไปประกอบเนี่ย
ทีนี้เรื่องใหญ่นะครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
แทงแฟนสาวของเขาจนเสียชีวิตอยู่คาห้องเช่าที่อยู่ด้วยกัน
บอกว่านั่งดื่มเบียร์กันอยู่แล้วแฟนสาวเนี่ยพูดถึงแฟนเก่า
อันนี้เขาอ้างนะพูดอยู่นั่นแหละบอกให้หยุดพูดไม่หยุดนะครับ
ก็เลยเอามิดดาบมาแทงเขาจนเสียชีวิต ตั้งสติได้บอกวิ่งออกไปนอกห้องขอความช่วยเหลือจาก
ชาวบ้านแถวนั้นแต่ไม่ทันแล้ว สุดท้ายตำรวจมาเนี่ยฮะ ไม่ทันแล้วค่ะ
คุมตัวผู้ชายคนนี้ได้ยังมึนมึนงงงอยู่นะครับเพราะว่าเมาฮะ
ขวดเบียร์ด้านหลังนี่เต็มไปหมดนะครับที่ห้องเนี่ยฮะ บางช่วงก็จะโผล่เข้าไป
กอดศพของแฟนสาวนะครับผู้ชายคนนี้เมื่อสักครู่นี้ฮะนั่น
ที่เราเบลอนะคือขวดเบียร์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะนั่งดื่มอยู่เนี่ยโอ้โห
ไม่รู้วันละกี่ขวดนะ แต่นี่ฮะผู้ชายคนนี้ครับนายสุรฤทธิ์ภูลเฉลิม
หรือว่าในบอลอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่ม
ใช้มิดดาบแทงคอแฟนสาวของเขาที่ชื่อนางสาวเนยกำแพงทองอายุ ยี่สิบสาม
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนตรงนั้นนะครับในห้องเช่าแห่งนี้นะครับ ที่คอนี่
มีบาดแผลนี่แบบลึกเลยนะฮะแล้วก็เลือดนี่ไหลนองเต็มพื้นห้องเลย
ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยในบอลก็อ้างว่าคือยังเมาอยู่ด้วยนะฮะ
บางช่วงพยายามจะเข้าไปกอดศพของแฟนสาวด้วย อ้างว่านั่งดื่มเบียร์กันอยู่
เมื่อวานนี้ แล้วแฟนสาวที่ชื่อเนยเนี่ย พูดถึงเรื่องแฟนเก่า นะทีแรกก็เฉยอยู่
แต่แฟนก็ยังพูดอยู่นั่นแหละก็เลยบอกให้หยุดพูดไม่หยุดสักที
โมโหก็เลยคว้ามีดเนี่ยมาแทงคอแฟนสาว
พูดเรื่องเก่าครับ เรื่องเก่าคือเรื่อง คือเรื่องอดีตเก่าเรื่องแฟนเก่าของเขา แล้วผมก็บอกอย่าพูดอีก
แล้วผมเฉยผมนิ่งผมนั่งเปิดเพลงอะไรเฉย เหตุเกิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ห้องเช่าห้องนี้อยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ตามภาษาเมื่อวานนี้ชวนกันซื้อเบียร์มานั่งดื่มอีก
ระหว่างที่นั่งดื่มกันอยู่แฟนสาวของเขาก็พูดถึงเรื่องแฟนเก่า
ทำให้เขาโมโหก็บอกให้หยุดพูดขอร้องให้หยุดพูด
แต่แฟนสาวก็ไม่เชื่อก็ยังพูดอยู่นั่นแหละ ค่ะ
ก็เลยมีปากเสียงกันทีนี้เขาบอกว่าเขาก็โมโหนะฮะ
หยิบมิดดาบที่อยู่หลังตู้ในห้องเนี่ยหยิบมาถึงเนี่ยแทงใส่คอเลยฮะ
แทงคอแฟนสาวเลยนะครับ พอเห็นแฟนสาวล้มนอนลงบนที่นอน
แล้วก็เลือดเต็มไปหมดถึงได้สติก็วิ่งออกไป
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่เป็นผู้ที่อยู่ในห้องเช่าระแวกเดียวกัน
แต่ก็ไม่ทันแล้วนะฮะเพราะว่าแฟนสาวเสียชีวิตไปแล้ว
นี่ฮะ ผู้เช่าห้องที่อยู่ข้างห้องนะครับ
บอกว่าห้องเนี้ยชายหญิงคู่นี้ เขาชอบ ซื้อเบียร์ไปกินในห้องเนี่ย
เกือบทุกวัน ก่อนหน้านี้เขาเคยทะเลาะกันเนี่ยนะ ค่ะ
ถึงขั้นผู้ตายเนี่ยนางสาวเนยเนี่ยตอนที่ทะเลาะกับในบอลผู้ต้องหาเนี่ย
เคยไปกระโดดแม่น้ำบางประกงมาแล้วนะฮะเพื่อจะฆ่าตัวตาย
แต่ช่วยกันได้ เมื่อวานก็เห็นก็คือตอนที่ฝ่ายชายเขาไปซื้อเบียร์นะ
ก็ยังได้ยินเขาพูดกันอยู่กับแฟนของเขาบอกเดี๋ยวคืนนี้ขอดื่มหนักหน่อย

ไม่รู้ว่าโอ้โหเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเกิดถึงขั้นแทงกันเสียชีวิตนะครับ
ตัวในบอลตำรวจคุมตัวไปที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ

แต่เมื่อคืนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้นะครับ

ค่ะทีนี้ค่ะวันนี้ตำรวจสพเมืองฉัดเชิงเศร้า
ก็ไม่ได้นำตัวในบอลไปทำแผนนะคะคือผู้ต้องหาเนี่ยเขามอบตัว
ก็เลยให้ผู้ต้องหาชี้จุดแทนเป็นการชี้จุดตั้งแต่เมื่อคืนนี้
วันนี้ก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่ม
จะส่งฝากขังในวันพรุ่งนี้นะคะนี่ค่ะ
คือเมื่อคืนตอนที่ตำรวจไปที่ห้องก็เลยให้ชี้จุดไปเลย ใช่ก็ชี้จุดไปเลยค่ะ
เพราะว่าเขาก็รอมอบตัวก็ให้ชี้จุดไปเลยไม่ต้องนำตัวไปทำแผนอะไรเพิ่มเติม
แต่เมื่อคืนก็พูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
วันนี้ก็เลยต้องสอบปากคำเพิ่ม คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราก็ไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะคะ
แถวแถวตลาดบ้านใหม่อะนะคะก็ได้ข้อมูลจากคนดูแลหอพัก
ว่าได้มีการทำความสะอาดห้องที่เกิดเหตุไปแล้วก็รอญาติฝ่ายหญิงมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ทางหอพักก็นิมนต์พระมาทำพิธีทีหลังอะนะคะ ทางคนที่เขาดูแลหอพักเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเรื่องเขาไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ
เสียงทะเลาะกันอะไรแบบนี้มันไม่มีเลยนะคะมารู้อีกทีก็คือตอนที่ในบอล
วิ่งมาขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าแทงแฟนสาวไปแล้ว
เขาก็ขึ้นไปดูนะแต่ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่ทันแล้วคุณผู้ชม
แฟนสาวคือเสียเลือดเยอะมาก สองคนนี้มาเช่าห้องนี้อยู่ได้แค่ประมาณสองเดือนเองนะคะ
คนดูแลห้องเช่าก็บอกว่าก็เห็นว่าเป็นคนมีสัมมาคารวะดี
ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันด้วยซ้ำ นั่งเล่นอยู่หน้าหอนั่งเล่นปกติแหละเพราะว่านั่งเล่นกันอยู่แถวนี้แหละ เขาวิ่งลงมาก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยบอกเกิดอะไรขึ้นช่วยอะไร ผมแทงเมียผมเขาคนนี้ไม่เคยเขาไม่เคยทำให้รู้ว่า เฮ้ยผัวเมียทะเลาะกันวิ่งมาตบมาตีกันหน้าหอเขาไม่เคยมีสองคนเนี้ย มีมารยาทที่ดีมาก
คือมองไม่ออกเลยว่าจิตใจเขาเป็นยังไง เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งคือมีสัมมาคารวะ ไปไหนก็แล้วแต่เจอที่ไหนก็ตามสวัสดีทุกคน
ใครเดินผ่านหน้าสวัสดีทุกคนทั้งผัวทั้งเมีย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราติดต่อไปที่พ่อของในบอลผู้ต้องหา
พ่อก็เปิดใจกับเราค่ะพ่อก็น่าเศร้าเลยนะ
พ่อบอกว่าพ่อเสียใจนะที่ลูกชายพ่อมาทำร้ายแฟนสาว
จนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้ที่ผ่านมาพ่อเล่าให้ฟังว่า
คู่นี้ค่ะพอเขาดื่มเบียร์จนเมาเขาก็ชอบทะเลาะกัน
แต่พ่อก็ยอมรับว่าลูกชายพ่อเนี่ยขี้หึง หึงมาก
แต่ก็รักแฟนสาวคนนี้มากก็เลยขี้หึงนะคะ
แล้วเนี่ยก็ดื่มสุราเป็นประจำด้วยทั้งคู่ก็ขอไปเช่าหอพักอยู่ข้างนอก
ก่อนหน้านี้เคยอยู่กับคุณพ่อนะคะพ่อก็เคยเห็นว่าตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็เห็นว่าเขาทะเลาะกันนั่นแหละแล้วเขาก็ย้ายออกไปอยู่หอพัก
คือเคยเห็นว่าลูกชายเคยคว้ามีดไปจี้คอขู่แฟนสาวมาแล้ว
พ่อเคยไปห้ามมาแล้วเคยไปเตือนมาแล้วเคยไปสั่งแล้วนะว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
พ่อก็บอกว่าไม่คาดคิดนะคะที่พอออกไปอยู่หอพักด้วยกันก็มาก่อเหตุแบบนี้
คือพอทั้งคู่ไปเช่าหอพักข้างนอกอะค่ะก็มารู้ว่าประมาณหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้
ลูกชายพ่อกับแฟนสาวก็ไปดื่มกันที่ร้านอาหารจนเมา ทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
แฟนสาวปลาขวดใส่หน้าลูกชายแล้วกระโดดลงแม่น้ำบางปะกง
ตอนนั้นโชคดีนะที่เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันครับ
เมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมาลูกชายก็พาแฟนสาวมาเอากับข้าวที่บ้าน
แล้วก็พากันออกไปพ่อบอกว่าเขาก็ดูรักกันดี
ไม่เห็นเหมือนกับว่าเออมีเรื่องมีราวทะเลาะอะไรกันเลย
มาวันพุธมาเกิดเรื่องไงคะ หลังเกิดเรื่องเนี่ยนะ
ลูกชายโทรมาร้องไห้กับพ่อมาสารภาพกับพ่อ
ว่าก่อเหตุไปแบบนี้นะคะวันนี้พ่อก็ไปเยี่ยมลูกชายมา
พ่อบอกว่าพอไปเยี่ยมเนี่ยนะลูกชายร้องไห้นะครับ
วันนี้ตอนไปเยี่ยมยังร้องไห้อยู่เลยแล้วก็บอกพ่อว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจผมพลาดไปแล้วนี่ค่ะแต่พ่อบอกว่า
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแหละถึงแม้ว่าจะร้องห่มร้องไห้ยังไง
บอกพ่อว่าไม่ได้ตั้งใจผมพลาดไปแล้วแต่มันเกิดขึ้นแล้ว
เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นแล้ว
พ่อก็แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วพ่อก็บอกว่าจะไปร่วมงานศพแล้วก็พร้อมที่จะเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกอย่างค่ะ

ตอนนั้นก็เคยทะเลาะกันผู้หญิงไปนะเขาก็แบบออกจากบ้านเลยเคยโดดไปแล้วฮะ
เหรอคะตอนนั้นตอนนั้นเขายังอยู่ที่นี่ไหม
ไม่อยู่ฮะเขาอยู่ไปเช่าอยู่ข้างนอกกันแหละโดดน้ำไปแล้วก็เขาช่วยไงกันผมก็ไม่ทราบ
น่าจะมีกู้ภัยอะไรมานะครับ
ภาพที่ท่านเห็นก็เป็นภาพของในบอลนะฮะกับน้องเนยนะฮะที่เป็นแฟนสาวนะครับ
ในบอลก็ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับน้องเนยเนี่ยเขามีลูกติดเป็นลูกชายวัยห้าขวบที่เป็นลูกติดกับสามีเก่านะฮะ

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ได้ไปเจอพี่สาวแล้วก็ยายของน้องเนยนะฮะ
นะครับหลังจากนั้นก็กลับมาตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดสนามจันทร์ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ค่ะ
นี่คุณยายนะฮะนี่ตอนที่ศพถูกส่งมาถึงวัดนะครับ
ยายบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้แล้วครับทุกคนก็โศกเศร้ากันหมด
ยายบอกเพิ่งเจอเนยนะฮะ หลานสาวเพิ่งมาหาไม่กี่วันก่อนนะครับ
คุณยายของน้องเนยบอกกับคุณระวีการบอกว่าที่ผ่านมาหลานสาวเนี่ย
เวลามาที่บ้านเนี่ยมาหายายเนี่ยชอบบ่นให้ฟัง
บอกว่าในบอลแฟนนุ่มเนี่ยโอ้โหขี้หึงเหลือเกิน ค่ะ
แม้กระทั่งจะกลับบ้านมาหายายเนี่ยยังไม่อยากให้กลับ
ยายยังบอกว่าเออถ้าไม่ไหวก็เลิกไหมล่ะ
แต่หลานสาวก็ยังยืนยันว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับในบอลนะครับ
เย็นวันอังคารที่ผ่านมาเนยเนี่ยกลับมาที่บ้านที่บ้านยายนะ
ที่ฉะเชิงเซานี่แหละเพื่อมาเยี่ยมลูกชายวัยห้าขวบ
เป็นลูกติดกับสามีเก่า วันนั้น เนยมาคนเดียว

ยายบอกยายยังคุยยังถามอยู่เลยนะครับก็คุยกันแล้วเนยก็ถามยายก่อนจะกลับ
บอกยายมีเสื้อดำกางเกงดำไหมเอารองเท้าสีดำด้วย
ยายบอกอาจจะไปทำอะไรล่ะเนยบอกจะเอาไปใส่ทำงานที่ปั๊ม
แต่ในใจยายเนี่ยยายบอกยายคิดอยู่ว่าโอ้โหนี่มันจะเป็นลางไม่ดีหรือเปล่านะฮะ
จากนั้นเนยก็ขอยืมเงินคุณยายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอกว่าจะเอาไปซื้อข้าวกิน
เดี๋ยวจะเอามาคืนรวมกับของเก่าที่ค้างไว้ด้วยอีกสามพันบาท
แล้วเดี๋ยวเงินออกเนี่ยเงินเดือนออกจะโอนเงินไปให้พ่อห้าร้อยบาท

นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ได้คุยกับหลานสาวนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ซึ่งคุณยายบอกว่าไม่คิดว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอหน้าและได้เจอหลานสาว
เมื่อคืนพอรู้ข่าวเนี่ยยายบอกนอนไม่หลับทั้งคืนนะฮะ
และไม่ขอให้อภัยในบอลด้วยนะครับจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อยากให้ไปชดใช้กรรมในเรือนจำตลอดชีวิตอยากให้ศาลตัดสินประหารชีวิตไปเลย ตังค์ไม่มีเอาวิ่งมาหายายยายก็มีมากมีน้อยยายก็แบ่งให้ไปให้ไปร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย แบ่งให้หลานไปแล้วหนูทำงานเดี๋ยวหนูก็มา
อยากได้ชุดดำกางเกงราคาสีดำว่างั้น
เราก็หนูก็เลือกไปที่ลูกถ้าถ่ายได้ตรงไหนก็เอาไป
ไม่ยอมต้องเอาถึงที่สุดไม่ยอมหรอก
ถ้าเขามาขอขมาขอโทษครอบครัวนี้มายายรับไหม
ไม่รับ จะเอาถึงที่สุด ทำให้หลานหลานเราเลี้ยงมากับมือ มาตายอย่างนี้
ส่วนคุณพ่อของน้องเนยนะครับพ่อบอกว่าเมื่อเย็นวันอังคาร
ได้เจอลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนะครับก็บอกลูกแค่ว่าเออตั้งใจทำงานนะ
ตั้งใจทำงานเก็บเงินก็แล้วกันก่อนที่ลูกสาวจะกลับไป
แล้วก็มารู้ข่าวว่าถูกในบอลทำร้ายจนเสียชีวิต
ซึ่งพ่อมองว่าในบอลเนี่ยทำรุนแรงเกินไปนะครับ

ทำไมเขาต้องทำกับลูกพ่อขนาดนี้
พ่อคิดแล้วพ่ออยากให้เขาติดคุก
ถึงที่สุดอะครับ ไม่ต้องให้ออกมาครับ
ก็เคยบอกก็เคยบอกนะครับว่า

กันก็แยกกันอยู่
แต่พ่อคิดว่าลูกสาวพ่อรักแต่รักรักเขามาก
ขนาดพวกพี่เขายังบอกให้กลับมาอยู่บ้านเขายังไม่มาอยู่บ้านเลย
นายสุรฤทธิ์หรือว่าในบอลนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับท่านผู้ชมครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ